ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

แน่นอนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

สามสิบสอง คุณผู้ชมมีนัดกับเราสองคนนะครับป๋าหนุ่มและสาวเป๊ก
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

โอ้โหเพิ่งแจกไปหยกนี่เองนะครับ
ทำได้จริงถ้าคุณผู้ชมติดตามมาดูมา
ก็เห็นว่าเขาทำได้ด้วยตัวของเขาจริง

คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ

ร้องได้ครับ

ผลดีก็ต้องส่งถึงเราบ้าง
เหมือนเห็นอยู่ตอนนี้มีสักวัน

ล้านแตก

วันนี้นะคะท่านที่จะมาใหม่นี้นะคะ
ก็คงจะมาสร้างความอิ่มเอิบให้กับพวกเราได้เช่นกันค่ะ
เราไปชมภาพชีวิตของเขาพร้อมกันเลยครับ
ผมลุงมนพบัวศรีมาอายุหกสิบสองปี
มาจากจังหวัดนครราชสีมา มาทำงานก่อสร้าง
อยู่ที่จังหวัดระยองเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปี
จนถึงทุกวันนี้ อายุก็หกสิบกว่าปีแล้ว
ก็จะปลดเกษียณปลายปีนี้ ว่าจะออกไปอยู่บ้าน
เพราะว่าร่างกายยังไม่ไหวแล้วอยากไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านมั่ง
ใช้ชีวิตมาทรหดมากแล้ว อยากพักผ่อนบ้าง
ผมเป็นคนงานก่อสร้างเป็นแผนกทำเหล็กยกเหล็กตัดเหล็ก
เขาสั่งให้ตัดก็ต้องตัด สั่งให้ดัดก็ต้องดัด ให้แบกก็ต้องแบก
ไปให้พนักงานข้างในผูกในชีวิตนี่เหงื่อออกเสียเปียกแทบทุกวัน
ถ้าเสื้อไม่เปียกไม่ได้เงินต้องสู้ต้องขยัน
ถ้าเราอยากได้ เราก็ต้องมาทำเอาเอง ทำอย่างนี้มาจนกว่าจะจบไส้
ปิดไซต์ก็หางานใหม่แล้วแต่ทางเจ้านายจะส่งเราไปช่วยที่ไหน
เหนื่อยครับ แต่ก็ไม่ท้อ ถ้าเราจะออกไปไหนก็ไปทำงานอยู่ดีเลยครับ
ก็เลยยึดซะที่เดียวนี่จนจบเลยถ้าออกก็คือไปอยู่บ้านอย่างเดียวครับ
ทุกวันนี้ทำงานก่อสร้างทำกับแฟนมาตลอด

ผมรักผู้หญิงคนนี้มา ถ้าถึงทุกวันนี้ก็สี่สิบปีแล้วครับ
แบบที่ว่าไม่อยากให้เขาทำงานหนัก
เพราะว่ารู้อยู่ว่าเขาเป็นผู้หญิงร่างเรี่ยวแรงก็ไม่เหมือนผู้ชาย
ทุกวันนี้เขามาเป็นทั้งโรคเบาหวานโรคความดันโรคมือชา
เดือนหนึ่งต้องไปหาหมออย่างน้อยสองครั้ง
ผมเคยบอกให้เขาเลิกทำงาน
แต่เขาก็ยืนยันว่าจะทำจนถึงที่สุด
จนกว่าจะทำไม่ได้
อยู่กันมาสี่สิบปีไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ ทุกวันนี้นอนกอดกันอยู่ค่ะ ยังบอกรักกันอยู่ค่ะ
รักที่ว่าเขา ใจเด็ดครับ เขาไม่เคยที่ว่า จะทำอะไรให้ผมเสื่อมเสียเลยรักมากที่สุดเลยครับ
สิ้นปีนี้เขาก็จะปลดเราออกจากงานแล้วครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วแต่ละคนก็ร่างกายไม่สมบูรณ์แล้ว
แฟนก็เขาก็รู้ว่าร่างกายไม่สมประกอบผมก็อายุเกินแล้วหกสิบกว่าแล้วครับ
คิดว่าออกจากงานแล้วก็อยากอยากได้เงินไปลงทุนครับ ถ้าได้สักสามแสนผมอยากขุดสระเลี้ยงปลา
ถ้าได้น้อยผมก็จะวางแผนอย่างใหม่ครับ
รักมากๆแล้วอยากบอกความว่ารักจะสู้ตลอดชีวิตด้วยกันไปค่ะเคียงบ่าเคียง
อย่างไรค่ะ นั่นคือภาพ
ชีวิตของผู้ชายที่หาเช้ากินค่ำเพื่อครอบครัวของเขานะคะ
ก็เรียกว่าเป็นผู้ใช้แรงงาน
เป็นตัวแทนของผู้ใช้แรงงานเลยทีเดียว
มานพนะครับกรรมกรผู้มีรักแท้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สนองครับเชิญครับ ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ อ่าทางนี้ครับ

ขึ้นมาไหว้กราดเป็นนักมวยเลยนะ
คุณมานพ มาคนเดียวหรือว่าเราเอาดวงใจเรามาด้วย ครับ
เอาดวงใจมาด้วยกับดวงตามาด้วยครับ
เอาดวงใจกับดวงตามาด้วยที่ว่านี้มีใครบ้างครับภรรยาและ

เล่นว่า ปริศนาเล่นแล้วนะ เล่นแล้วเล่นแล้ว ปริศนาครับ เล่นเล่น เริ่มทำงานตั้งแต่อายุกี่ปี เริ่มทำงานมา ก่อนจะมีภรรยาอีกก็ทำช่วยพ่อแม่มา
มามีภรรยามีลูกก็ทำงานมาจนทุกวันนี้แหละครับ
เหนื่อยไหมครับทำใช้แรงงานเนี่ย
พูดคำว่าไม่มีอะไรจะเหนื่อยเกินตำแหน่งกรรมกรนะครับ

ถ้าเหงื่อไม่ออกเสื้อไม่เปียกก็คงไม่ได้ตังค์เขาแหละครับ

พี่มานพมีอาชีพก่อสร้างแล้วเมียทำอะไร
เดี๋ยวนี้เขาให้ไปทำความสะอาดถูพื้นห้องน้ำอะไรบ้าง
ก็ไปทำคนละที่นี่แหละที่ผมเป็นห่วง
เพราะเขามีโรคสารพัดโรคไปทำงานคนละที่
บางทีเขาเอารถรับไปส่งถึงโรงพยาบาลแล้ว
ผมถึงได้รู้เพราะทำงานคนละที่

แล้วคุณอึ่งทำไมถึงมาทำไมถึงทำอาชีพนี้ล่ะครับคุณอึ่ง

ก็ชีวิตแฟนรับจ้างก็มารับจ้างด้วยกัน

พี่มานพคะเห็นบอกว่าจะออกจะเกษียณ
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นราชการ

ไม่มีบำเน็ตไม่มีบำนาน
รายได้สองคนคนละหกร้อย

ก็ไม่มีสตางค์เลยนะไม่มีรายได้

ผมอยากไปทำเกษตร

จะได้ไม่ต้องไปแบบที่ว่า
อยู่กินเองได้ด้วย อยู่กินเอง

ใครก็ได้แล้วจะได้ดูแลกันได้

เป็นหนี้ไหมคะพี่มานพมีหนี้ไหม?
มีอยู่เหมือนกันครับ มีหนี้เท่าไหร่คะ
บอกได้ไหมคะ เป็นหนี้อยู่สี่หมื่น สี่หมื่นครับ

เงินเก็บ มีแต่กินไปวัน

อ่านี่คือสถานะปัจจุบัน

เรื่องราวไปแล้วนะครับมีหนี้อยู่

เอาไปปลูกพืชทำบ่อปาก

มีเงินทุนให้กับนักสู้ชีวิต
สูงสุดหนึ่งล้านบาท
เอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

สามแสนครับ สามแสนบาท เอาละครับสามแสนบาทแปดเพลง ตอนนี้
นักสู้ชีวิตของเรา พร้อมแล้วนะครับตอนนี้มาเริ่มกันที่
เพลงที่หนึ่งก่อนนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาครับ
นั่นคืออินโพลเพลงแรกของพี่มานกค่ะพี่มานกเป็น
ไงครับเพลงนี้ เคยได้ยินอยู่ครับ เพลงนี้เป็นเพลงแรก
ครับจะต้องผ่านไปให้ได้ครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเล่น
คุณมานพตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าไม่มั่นใจ
ก็คือต้องใช้ตัวช่วย ครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณมานพครับตัวช่วยจาก
อีซูซูดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หกแผ่น
ป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันจะใช้

ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ
ขอให้พี่สำเร็จในเพลงแรกก่อนนะคะขอให้พี่โชคดีค่ะ นะครับ
ร้องให้ดังร้องให้เต็มเสียงให้ชัดจนกว่าดนตรีจะหยุด
โชคดีนะครับคุณมานพ เพลงแรกเพลงแรกพวกเราพวกเรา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

เผาจดหมายก็ตามใจเธอ
อย่าเก็บเอาไว้

อย่าเผลอให้เขาเจอจะหวาดระแวง
ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร
ไม่มีแม้คำวอน
ชมบางอ่อนให้มันจินเน
อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง
ไปเถิดไปกินของแพง
นอนนุนใบแดงให้มันสาใจ
ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี
ขอส่งคืนคนดี
รับรองไม่มีอะไรเสียหาย
หลังภาพเลอะเลือน
เปรียบเหมือนลายเซ็นตกไป
ฉันจูบน้ำตาฉันไหล
โปรดอภัยเถิดนะขวัญใจ
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
จะไม่ขอวุ่นวาย
ตามสบายเถิดนงพงา
ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวา
ขอให้โชคดีเถิดหนา
ขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกของนักสู้ชีวิตของเราคุณมานพนะครับก็มีเนื้อเสียง

ร้องเพลงอะนะทำอะไรก็หล่อไปหมดอะเน
ค่ะ คิดว่าคุณมานพเขาร้องได้ไหมครับเพลงนี้
เพลงแรก เขาเคยร้องให้ฟังบ่อยไหมฮะ ร้องได้ค่ะ
ก็เคยร้องเวลาเขาทำงานเขาก็ร้องเดินร้องตาม ทางเนี่ยจ้ะ
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้เนี่ยก็จะลดความกดดันลงไปนะ
คุณมานพก็จะได้ก็ได้รู้สึกดีขึ้นหน่อยได้มีเงินเก็บแล้ว
แต่ถ้าไม่ผ่านเพลงนี้เนี่ยแหมมันลำบากเหมือนกัน
เพลงนี้มันจะยากมากตรงความตื่นเต้นนี่แหละครับ ครับ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตของเราคุณมานพนะครับ
ในเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณมานพร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณมานพ
ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต